คุณผู้ชมคะมันมีเรื่องราวเมาส์มอย

อักษรย่อพระเอกแบบไปแอบแซ่บ
ซื้อบริกงบริการ เขาบอกมาท่านี้เลยนะ
โอ้โหล่าสุดค่ะ โปรยเงินอย่างนี้เลย
มันไม่ใช่แค่ข่าวเมาส์มันมีลายหลุดออกมา

ถ้าเกิดเรื่องราวฟ้องร้องก็เนี่ยฟ้องร้องตามข่าวนะคะ

มีการแบบจ่ายมันนี่เพื่อไปแบบว่าบาย พร้อมเปย์พร้อมเปย์
เปย์กับออฟฟี่แม็กซิมซึ่งจริง

คือออฟฟี่แต่งงานไปสองรอบมีลูกไปสองคนแล้วนะคะ
นี่ค่ะรายละเอียดเรารับงานผู้อื่นแรง

บาทค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่าอันนี้เราไม่ได้พูดลอยนะคะ
เพราะมันมีภาพแชทหลุดเป็นข้อความโชว์หรามาเลย
ระบุชื่อเสียงเรียงนามแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชัดเจน

แต่ร้านเปียโนนี่คุณอาร์มน่าจะรู้จัก
นี่ออฟฟี่นะลูกสองแล้วนะคะเนี่ย

เห็นในผับ ครับผม แต่ไม่ได้รู้จัก

เคยมีส่งข้อความอะไรไปหาเขาบ้างไหม ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวก็ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารในด้านอื่น ไม่ได้ติดต่อสื่อสารครับ เราแอบงงมาอยู่ดีมีการมาปล่อยเช็ดแล้วถึงขั้นแบบกล้าใส่เป็นชื่อเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์หรือเปล่าที่เราจะไปหาตัวคนทำ
คือผมก็มีจุดยืนมาตลอด
เราก็ไม่ได้ชอบหาเรื่องใครนะครับ
อยู่ตรงนี้มีอะไรมาแล้วก็พูดไปตามเนื้อผ้า

แต่ว่าก็ก็ไม่มีอะไรจะพูด มันเหมือนเป็นการตอกย้ำภาพสม

ผมไม่อยากจะไปออกความยาวสาวความยืด

ผมก็พูดไปตามสิ่งที่ผมรู้อะไรอย่างนี้ สรุปว่าก็ไม่จริงนะคะ

คือมีข่าวเยอะว่าเขาไปจีบสาวไปทั่วไปเรื่อย

เอาเป็นว่าอย่าคิดมากค่ะเวลาดารามาจีบหรือผู้ชายมาจีบ

บางทีเขาไม่ได้มาจีบหรอกพี่แจ๊คอาจจะอยากพูดคุยด้วย
ใช่แชทลงแชทไลน์แต่ถ้าจะจ่ายตังค์ก็ดีนะคะ